เรื่องต่อไปนี้มาดูกันหน่อยเขาเกิดความลุ้นกันมากเลยนะคะ
เพราะว่าอะไรช่วงนี้น้ำมันท่วม
น้ำมันท่วมแล้วก็มีคนที่เขาเดือดร้อนมายืนดูซิระดับน้ำมันจะมาถึงไหน
แต่ดูไปดูมาคุณมองเห็นอะไรไหมคะไกลกลม

มันคืออะไรเอาคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูภาพให้มันชัดเจนกันแล้วไปดูว่าลุ้นว่าเกิดอะไรขึ้น
ต้องติดสะพานแน่เลย รถแตกอีกแล้ว เอาไหมหนึ่งสองสาม แตกแล้ว แตกแล้ว โอ้ แตกแล้ว

คือสาวชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้น
เขาก็ไปรอดูไงว่าน้ำมันไหลมาเนี่ยมันจะท่วมถึงไหน

แต่ทีนี้มาเห็นว่ามันมาใกล้คอสะพานแล้วมันจะลอดผ่านไปได้ยังไงอะ นั่นดิ
ก็ลุ้นไงว่ามันจะผ่านไปได้ไหมสุดท้ายไม่ได้ค่ะ
มันก็ไปชนกับขอบสะพานก็เลยแตก
ตอนลุ้นเนี่ยโอ้โหยังก็เชียร์มวยนะ โอ้ฮือฮาฮือฮากันใหญ่ ก็เนี่ยแหละคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์น้ำท่วม จริง จริง ครับ
ก็เข้าของเสียหายมันก็ยังพอทำใจได้หรือว่าหาใหม่ได้
แต่ถ้าเกิดชีวิตของคนเราชีวิตของสัตว์

เชื่อแน่ว่ามันก็สร้างความเสียใจแล้วไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น

ยังคงมีอยู่ค่ะยังเป็นช่วงหน้ามรสุมอยู่นะคะ
ก็ต้องเฝ้าระมัดระวังกันแล้วก็เรียกว่าเตรียมพร้อมตลอดเวลา
ข้าวของอะไรอบพยพได้ก็อบพยพไว้ก่อนแล้ว
เห็นว่าพายุยังมีอีกนะยังไม่ได้หมดแค่นี้นะ